ในหม้อสมบูรณ์มากและกลิ่นก็หอมด้วย
ผมคิดว่าเจ๋งไปเลยสำเร็จแล้ว
แล้วพอผมเอามันออกมาวางไว้ในจานเท่านั้นแหละ
มันแตกแล้ว เนื้อมันเยอะเกินไป
พอผมเห็นว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ใช้แผนดีกว่า
ผมพลิกกลับด้านแค่อาจารย์ไม่พลิกไก่ก็ไม่เห็นพวกนี้แน่นอน

ว้าวสุดยอดเลย เยี่ยม เยี่ยมมาก
ตอนที่ฉันเปิดฝาหม้อออก ฉันเห็นสามสหายที่สมบูรณ์แบบมากๆอยู่ตรงหน้าฉัน
ฉันรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะฉันทำสำเร็จแล้วนะคะ
ว้าว หนึ่งนาทีสุดท้าย ยอดเลยโอ้ย
สุดยอด อุ้ย แล้วแต่สวรรค์เลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หกห้า
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
อืม ต่อไปขอเชิญสตาร์เชฟคนแรกของเราเฮ่อจินเสียง
นำสามสหายของคุณขึ้นมาครับ
เอาละเราหั่นออกก่อนนะ ครับ
หนังไก่อยู่ตรงไหนเนี่ย หนังไก่ไม่ใช่ว่าโดนกระเพาะหมูย่อยไปแล้วเหรอครับ
หนังไก่ถูกกระเพาะหมูย่อยไปแล้ว
คุณเป็นคนแรกที่ทำเมนูนี้จริง ๆ นะ
จากรสชาติส่วนตัวผมคิดว่ามันจืดไปนิดหนึ่งนะครับ พูดตามกติกา
และในฐานะที่มันเป็นเมนูสามสหายเนี่ยผมคิดว่าคุณทำออกมาเป็นเมนูสองสหาย
มากกว่าที่จะเป็นสามสหายนะครับ สองสหายเหรอ
ครับสินไปชิงนำสามสหายของคุณขึ้นมาครับ

โหไม่เลวเลย โชคดีไปนะ พูดตรงๆคุณห่อไก่ได้ไม่แย่เลย อืม ดูสิเฮ้ยจินเสียง หนังไก่ยังมีอยู่นะ ไม่ละลายไปไหนหรอกอืม
ในส่วนของปลาหมึกก็ยังทำได้ดี อืมเย่ แล้วมันยังมีกระดูกอยู่
เฮ้ย มีกระดูกได้ไงอะ มีอะไรจะพูดไหม
เหมือนกับตอนที่เราห่อเกี้ยวตรุษจีน
บางทีเราจะใส่เหรียญเข้าไปด้วย
คนที่ทานเจอมันปีนั้นก็จะมีโชคดีมากๆ
ดังนั้นอาจารย์สตีเว่นผมยินดีด้วย

ขอให้ไปซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยครับ
ผมรู้สึกว่าคุณใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างนะ

เรื่องของคุณมันแย่จริงๆนะไม่ทำให้ผมซึ้งเลย

ผมคิดว่าฟันของผมยังดีอยู่นะ
ไม่ได้หักหรือโยก นับว่าเป็นโชคลาภใหญ่

คิดว่าพอเปิดออกมามันจะ perfect ไหม

ดังนั้นเมื่อผมทานจากข้างในมาข้างนอก
ผมก็เลยรู้สึกว่ารสชาติมันมารวมกันอยู่ที่กระเพาะหมู

ผักที่อยู่ข้างในรสชาติยังไม่เด่นเท่าที่ควร

เชิญหวังหลินนำสามสหายของคุณขึ้นมา

บทสุยอีไม่ได้มาฟรีๆนะล้อเล่นนะ
ถ้ามันไม่สมบูรณ์ล่ะ ผมคิดว่า

ทุกคนเคยเห็นสตาร์เชฟกินถาดไหมล่ะครับ
อย่ามาขัดฉันสิ อย่าขุดหลุมฝังฉัน

เป็นไปไม่ได้อะฉันทำแต่ของ

นั่นนั่นคุณทำเละแล้วอะ

พอแยกออกและผมได้ชิมทุกชั้น

ก็ไม่เลวเลยนะครับ อ้างอิงจากสามสหาย ผมคิดว่าจานนี้ผ่านครับ
ทำได้ดี ตอนที่อาจารย์เหลียงบอกว่าไก่ของฉันมัน perfect มาก
ฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดในสี่คนนี้เลยล่ะค่ะ
ในกลุ่มของพวกคุณสี่คน วันนี้มีหนึ่งคนที่ต้องไปจากเวที Star Chef ของเรา
และต่อไปนี้ ผมจะประกาศ สตาร์เชฟคนแรกที่รอด คนคนนั้นก็คือ
หวังหลิน พวกเราคิดว่าครั้งนี้คุณทำได้ดีที่สุดตั้งแต่มารายการ Star Chefอืม
เชิญโซนปลอดภัยได้เลยครับ ขอเชิญไปนั่ง ให้สบาย อืม ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊าย

ใครจะเป็นผู้รอดคนที่สองกัน

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อย

ยินดีด้วยครับ ดีจัง

ผมจะประกาศผู้ที่ต้องไปจากสตาร์เชฟในวันนี้

ถึงผมต้องไปผมก็ไม่เสียใจ

ผมอยู่ในเส้นทางที่ใช้ความรักในการรังสรรค์เม

ว่าผมจะวิ่งให้เร็วหรือช้าลงนิดนึงก็ไม่เป็นไร
เพราะช้าหรือเร็วผมก็ต้อง

นี้ คุณรอดครับ
อ้าว แล้ว อืม

ผมพูดไปทำไมเนี่ย

กระดูกชิ้นนั้นน่ะอาจทำให้คุณแหลกไปทั้งตัวก็ได้

คุณรอดแล้ว
อืม

วันนี้คุณต้องไปจากเวทีสตาร์เชฟของเราแล้วนะครับ
เอ่อ ที่จริงครั้งนี้ที่ได้มา Star Chef ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สนุกที่สุดในการทำ
หารเลย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันมาก่อนเลย ผมต้องขอบ
คุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเฮ่อจินเสียง ตอน
นี้เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์ วางผ้ากันเปื้อนของ
คุณไว้ด้วยครับ เอาใครอีกเนี่ยเอาแม่ เอาแม่ผมเหรอ เอา แม่ เฮ้ยมายังไงยิน เสียง มาอีก แล้ว เอ้ สวัสดีฮะแม่แสนสวยของคุณอยู่ตรงนี้นะฮะทำอาหารอร่อย
หรือไม่ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูกชาย สุดน่ารักและหล่อเหลาแม่จะพาโอ้โห
กลับไปดูหนัง งั้นคบเพลิงนี้ก็ให้คุณนะ แม่จะรับกลับ
แหละ ขอบคุณครับจิ เสียง ขอบคุณมาก ขอบคุณ มากครับขอบคุณ

นะ